มาเจ็บใจแห้งย้อนถึกแทงข้างหลัง
อกหักจังจัง คือใจ สิขา
เพลงที่สอง
มูลค่าสองหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้าน
เก่งสู้ลูก ร้องได้นะฮะ
ก่อนประกาศเนี่ยโดยความรู้สึกส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมมีความรู้สึกลึกอยู่ในใจว่าน้องเขาร้องได้อะ

เขาไม่ยอมสบตาเราก็ไม่รู้จะหลอกล่อเขายังไง
เขาไม่สบตาเราเขาหลับตาอย่างนี้แล้วก็เลยไม่
คุณป่าไม่คิดว่าเขาจะเกร็งที่สุดในชีวิตบ้างเหรอ

ร้องร้อง

แล้วร้องได้แบบนี้ค่ะตอนนี้มีแล้ว

ใจ
นี่ขนาดร้องในห้องน้ำ
ยังไม่เคยขึ้นเวทียังร้องได้ขนาดนี้

นี่ครับเฮ้ยแทงข้างหลัง
ศิลปินก็คือคุณหญิงลีศรีจุมพลนั่นเอง
ถือว่าการกระทำในครั้งนี้เสี่ยงไหม

ดีมาก

เพลงตัวช่วยอยู่ครบอีกสี่เพลงก็จะได้แสนนึง มาลุยกันต่อเลยนะเฟิร์สนะ
ลุยกันต่อเลยมาถึงเพลงที่สาม
มูลค่าสี่หมื่นบาท
ก็คงจะซื้อของมาทำประตูก่อน

บอกว่าสี่หมื่นเนี่ยใส่กระจกได้ แล้วก็ใส่กรใส่อะไรให้แน่นหนาได้
นะเหล็กดัดนี่อาจจะได้เฉพาะบางจุดเอาที่มันปลอดภัยก่อนอืม
มา พร้อมนะสำหรับเพลงนี้ถ้าพร้อมแล้ว
อินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทมาเลยครับ

ศิลปินคนนี้ครับพ่อเขาเคยมาสร้างความปั่นปวดในรายการเราแล้ว
โอ้ยมาตีแซ่ฟ้าฟ้าฟ้าลุงถุย เนี่ย ลุงถุย
เขาเป็นพ่อของศิลปินคนนี้ คุณ ยิ้มอา สยามอ๋อคุณผู้ชม ถ้าเป็นแฟน รายการ

เขาก็เคยมาในแคมเปญของเรานะร้องได้ให้บุญนะน่ารักคนนี้
เป็นไงสำหรับเพลงนี้เฟิร์สเข้าทางแล้วไหม ค่ะ
เคยร้อง แม่นยำ เคยค่ะ แม่นค่ะ สัวหรือเปล่าสัวหรือเปล่า
ซัวค่ะต้องซัวนะ เข้าทางสบายแหก
แต่ต้องระวังไว้เราเป็นเด็กนี่ความประมาทไม่ได้นะฮะ
แม้ว่าจะเป็นเพลงที่เราชินเราชอบบางทีด้วยความชินของเรา
อาจจะลืมไปเพราะว่าอย่าลืมนึกอยู่เสมอรายการของเรา
เนื้อถูกเนื้อถูกร้องเพี้ยนบ้างคล่อมบ้างไม่เป็นไร
เนื้อถูกคิดให้ดีไต่ตองให้ดีนะครับแล้วบอกอามานะครับ
เฟิร์สฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามจะสู้หรือจะหยุด

ใจ จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องไป

มองมองโอกาสทองแบบใสๆจีบได้
แฟนฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ
จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้วจีบกันตามสบายจีบได้แฟนฉันตาย
แล้วเขาไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ จีบได้แฟนไม่มี
แล้วไม่ต้องไปแคร์แล้วจีบกันตามสบาย เสียงเชียร์นี่กึกก้องเหลือเกินนะ
คิดว่าทางบ้านก็คงเช่นกันนะครับ

ตื่นเต้นแทนเพราะเพลงมันสนุกล่าเริง
กลัวว่าน้องเขาจะพลาดทำเร็วด้วย

แต่ญาติที่อยู่ข้างล่างตอนนี้จะเป็นลมแล้ว

หนูถามความรู้สึกของคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นค่ะ

ภูมิใจเนอะ เอาล่ะ ภูมิใจค่ะ

ผ่านไปสู่เพลงที่สี่เพลงที่ห้าและเพลงที่หกให้ได้

มูลค่าสี่หมื่นบาท
หรือว่าร้องผิด
เพลงที่สาม

ร้อง